ร้องเพลงนี้เนี่ยเพราะว่าจะร้องอวยพรให้กับครูปุ้ม
ภรรยาของครูชนละทีทานทอง

ก็เลยนี่ค่ะควงครูชนละทีทานทอง
หลังจากนั้นหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยก็ได้ผูกข้อมือให้กับครูทั้งสองท่านด้วย

คือมอบเป็นเงินขวัญถุงแล้วก็เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับครูทั้งสองท่าน
อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าเลขบนเงินขวัญถุงเนี่ยคือเลขอะไร
ของครูชนละทีเนี่ยลงท้ายสามตัวคุณผู้ชมดูเอานะ

ส่วนของคุณครูปุ้มใบบนค่ะใบบน

ใช่ค่ะยังไม่หมดนะตัวเลขยังไม่หมดฟังต่อค่ะ
พอทำบุญเสร็จปุ๊บครูชนละทีกับครูปุ้มก็ทำทานต่อเลย
ด้วยการแจกธนบัตรแบงค์ยี่สิบคนละหนึ่งใบ
ให้กับชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมทำบุญภายในวัดอีกด้วย

หลังจากนั้นค่ะก็ถึงเวลาที่นักเสี่ยงโชคอย่างเรารอคอย
เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยนอกจากครูปุ้มจะถวายผลไม้มงคล
พวงมาลัยสีแดงและขนมให้กับองค์ทาเวสวรรณแล้ว
เขายังได้ถวายประทัดจำนวนหนึ่งพันนัดอีกด้วย

จุดเอาเลิกเอาชัยกันไปเลย
ก่อนจะนำปลายประทัดมาโชว์ให้กับชาวบ้านได้ส่องได้ซูมกัน
ซึ่งปลายประทัดเนี่ยเขาเขียนคำมงคลไว้ว่า

ตัวเลขแถวบนใช่ค่ะสองสองเลขเบิ้ลนะพี่แจ๊ค

ใช่ห้าห้าเก้าเก้ารอบนี้สองสองหรือเปล่า
ส่วนด้านล่างค่ะสี่เก้าสามชัดเจนนะ
นอกจากนี้ค่ะครูชนละทีเนี่ยยังได้ทำการล้วงลูกปิงปองจากตะก้าด้วย

แต่ความน่าอัศจรรย์ใจมันก็คือ
ตรงกับวันเกิดครูปุ้มไงครูปุ้มเกิดวันที่สองเดือนสี่
แล้วได้สี่ศูนย์สองอะคุณผู้ชมพอไปส่องลอตเตอรี่แผงหน้าวัดปรากฏเกลี้ยงเลยจ้ะ

เธอเล่าอย่างนี้แล้วฉันจะไม่มีความหวังได้ยังไงฉันก็ต้องไปตามหาซื้อมาอีกเนี่ย

แต่นิดนึงนะครูปุ้มสวยจังเลยอะครูปุ้มถ้าดูอยู่ว่ะ ชุดปัง

โอ้นั่นสิเขาบอกมาแต่วันเกิดสองเมษาสองเดือนสี่
ยกใหญ่เลยหลังจากที่ลูกชายแห่งชาติเขาโพสต์ภาพตัวเองเข้ารับการรายงานตัว
เห็นจอขนาดนี้๔๑๙ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมอ่านเลขที่เขาแปะไว้สำหรับน้องที่ไปเขาเรียกว่าเกณฑ์ทหาร
นะคะเป็นความเชื่อจริง
แต่งวดนี้ฉันยังคาใจกับเลขเบิ้ลแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าตามสถิติอันนี้อิงจากสถิตินะคุณ
เขาบอกว่าวันเสาร์เนี่ยส่วนใหญ่เลขที่ออกจะเป็นเลขเบิ้ลต้องดูว่างวดหน้าตรงกับวันเสาร์หรือเปล่า
ถ้าตรงกับวันเสาร์สองสองก็ไม่แน่

สรุปครูปุ้มอายุเท่าไหร่นะคะล่าสุดเลยยังไม่ตอบครูปุ้มตอบด้วยนะคะ